คือเรื่องนี้เนี่ยเราอยากจะเป็นสื่อกลาง
ส่งไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือคุณป้าท่านนี้หน่อย
แล้วเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนพอจะมีกำลังในการช่วยเหลือก็น่าจะดีนะคะ
จุ๋มค่ะที่สมุทรปราการป้าวาสนาแก้วบริสุทธิ์
คุณป้าอายุห้าสิบแปดนะคะน้ำหนักแกจะเยอะหน่อยค่ะ
กิโลกรัมและป่วยติดเตียง
แล้วเห็นที่ผิวหนังไหมคะเป็นโรคสะเก็ดเงินด้วย
แล้วมันจะคันแสบมากทรมานมากจริงค่ะ
นี่ติดเตียงมาสามเดือนกว่าแล้วนะคะ
เราก็เลยส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราไปบ้านป้าจุ๋ม
อยู่ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวสภาพสุดโทรมอยู่กลางป่าย่า
ก็มีทางเท้าทำด้วยแผ่นปูนทอดเข้าไปจากถนนนะคะ
นี่ลักษณะของบ้านป้าจุ๋มนะคะ ครับ
ส่วนในบ้านค่ะป้าจุ๋มก็นอนอยู่บนที่นอน
ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ผิวหนังลอกมือเท้าบวม
พื้นบ้านเต็มไปด้วยคราบผิวหนังที่ลอกออกจากร่างกายของป้าจุ๋ม
ด้วยความที่ป้าเป็นโรคสะเก็ดเงินน่ะนะคะ
มีหลานสาวค่ะนางสาวสุพัฒนศร
คอยดูแลเรื่องของการเปลี่ยนแพมเพิร์ตเช็ดตัวแล้วก็เรื่องของอาหาร
จุ๋มบอกว่าหลังป่วยมาเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้มันทรมานเรื่องของแผลปวดแสบปวดร้อน
ไข้ขึ้นหนาวสั่นนอนไม่หลับ
ความดันอีกโรคหอบอีกไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
ก็ภาวนาว่าสักวันหนึ่งอาการน่าจะดีขึ้น
และจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมค่ะ
มันตัวแสบตัวร้อนลูก
มันหนาวมันหนาวออกมาจากในหน้าอกลูกนั่นมันสั่น

สุดเลยทุกที่มันทาทุเลาอะ
ป้าเดินไม่ได้มากี่เดือนแล้วครับ เดินไม่ได้มากี่เดือนแล้วครับ อ๋อ เหลือประมาณประมาณสาม สองสามเดือนได้แหละ อ๋อแต่ก่อนก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติ มันเป็นมาก
เดินไม่ให้นี่ป้าเดินไกลไม่ได้แล้ว ขออย่าถอย ขออย่าถอย กำลังเดินอยู่
อยากจะให้มีกำลังใจในการสู้ต่อ ครับ
เพราะว่าคือเมื่อช่วงบ่ายนะคะคุณผู้ชมหลายหน่วยงาน
เขาก็ลงพื้นที่ไปช่วยเทศบาลบางปู
กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ

นะคะก็ป้าจุ๋มแกมีไข้ค่ะ
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านสิบกว่าคนก็ต้องช่วยกันยกเปรย์อย่างที่เห็นนะคะ
เคลื่อนป้าจุ๋มไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
แล้วก็จะประสานส่งตัวไปรักษาโรคผิวหนังต่อ

แกก็บอกว่าเดิมเนี่ยป้าจุ๋มอยู่กับแม่สองคน
แต่คุณแม่เสียชีวิตไปก็รับเอาลูกหลานคนใกล้ชิดมาเลี้ยง
แต่พอโตขึ้นลูกหลานก็ย้ายออกไปมีครอบครัวกัน

ปกติป้าจุ๋มมีอาชีพหลักคือเก็บของเก่าขายค่ะ

แต่เหมือนที่ป้าจุ๋มบอกเมื่อสักครู่อาการหนักมากเนี่ยสามสี่เดือนที่ผ่านมา

ก่อนหน้านี้เคยพยายามพาป้าจุ๋มไปหาหมอแต่แกก็ไม่ยอมไป
ทุกวันอดีตผู้ใหญ่บ้านท่านนี้นะคะ
ก็จะให้ลูกน้องเอาอาหารไปส่งทุกมื้อเลยนะคะ
แต่สองสามวันที่ผ่านมาลูกน้องไปเห็นว่า
จุ๋มอาการหนักแล้วนะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีน้ำเหลืองไหลออกมาจากหลัง

แล้วแกก็ร้องโอดโอยตลอดเวลา
ก็เลยส่งเรื่องไปที่เพจข่าวสารเมืองปราการให้ช่วยเหลือค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าพอมีข่าวออกไป
คนก็นำของกินของใช้มาบริจาคให้ป้าจุ๋มตลอดเลยนะคะ
ข่าวสารอาหารแห้งน้ำเกลือ ยาฆ่าเชื้อโรค
ทิชชู่แผ่นรองทรัพย์สำหรับผู้ป่วยติดเตียง
อันนี้เป็นของจำเป็นมากนะคะที่ป้าจุ๋มจำเป็นต้องใช้
ทางผู้ใหญ่กบก็บอกว่าไม่มีการเปิดรับบริจาคเป็นเงินนะ
เปิดบัญชีรับบริจาคอะไรแบบนี้ไม่มีไม่อยากให้มันวุ่นวาย
ก็ขอเป็นของใช้ที่จำเป็นที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปนะคะ
ก็น่าจะดีสำหรับป้าจุ๋มก็สำหรับใครที่แอบอ้าง
ว่าเปิดรับบริจาคหรืออะไรแบบนี้ย้ำอีกทีว่าไม่มีนะคะ
ไม่มีรับบริจาคเป็นเงินขอรับเป็นสิ่งของเท่านั้น
นายไกรสอนอายุสี่สิบปีเป็นคนที่คอยส่งอาหารให้ป้าจุ๋ม
บอกว่าตั้งแต่ป้าจุ๋มเริ่มป่วยติดเตียงก็ส่งข้าวส่งน้ำไม่เคยขาด
แต่สองวันก่อนเห็นว่าอาการป้าจุ๋มหนักสงสารมาก
ก็เลยไปแจ้งให้อดีตผู้ใหญ่บ้านก็คือที่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่กบเนี่ยค่ะได้รับทราบก็เลยร้องเรียนไปทางเพจต่างๆหลานสาวของป้าจุ๋มก็ยืนยันว่าไม่ได้ทอดทิ้งนะแต่เธอมีครอบครัวก็เลย
ไปก็แวะเวียนมาหาตลอดไม่เคยทิ้งก็ตอนนั้นป้าจุ๋มไม่ได้อาการหนักแบบนี้แต่ตอนนี้ยอมรับว่าหนักจริง
หลังจากนี้ก็จะมาอยู่ที่บ้านเพื่อดูแลป้าจุ๋มแบบถาวรเลยค่ะ ไม่ไม่ได้ทิ้งไปไปมามาค่ะทุกคนก็ไปไปมามาทำงาน
ครอบครัวกันเขาก็ไปไปมาแต่นี่หนูกลับมาอยู่นี่แล้วมาดูแก ใช่ดูแกตลอดเลยเพราะไม่ไปไหนแล้วสงสาร ต่อไปก็จะดูแก
แล้วเรื่องรายได้อะไร ของหนูก็ไม่มีตอนนี้ก็ไม่มีอะค่ะนอกจากว่าเขาให้แบบพี่ป้าเขาให้อย่างเงี้ยเหมือนกับว่า
ตอนนี้ป้าจุ๋มก็อยู่ในการดูแลของคุณหมอ
อยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวมาดูอาการล่าสุดของป้าจุ๋มกันนิดนึง
คือคุณหมอบอกว่าป้าจุ๋มเริ่มมีอาการติดเชื้อผ่านผิวหนัง
ก็ต้องเอาผิวหนังของป้าจุ๋มไปตรวจสอบหาสาเหตุ
แล้วก็ทำการรักษากันต่อไปนะคะ
หายไวๆครับ กำลังใจสำคัญที่สุดนะฮะ ค่ะ
และพวกมิจฉาชีพอย่าฉวยโอกาสเด็ดขาดนะครับ